แต่ว่าเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้กลางดึกท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ท่านวูบตอนขับรถจะกลับบ้านชนโครมก็ให้กับเสาไฟฟ้าครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยฮะ
นี่แหละครับเอา ทำไมไม่เปิดประตู ทำไมไม่เปิดประตูเดี๋ยวเบิร์ตจะบอก อุ้ย เตะเตะ
นี่แหละครับกู้ภัยต้องไปยืนบนฝากระโปรงรถถีบถีบด้วยเตะด้วยให้กระจกมันแตก
เพราะประตูทุกบานมันเปิดไม่ได้ฮะเนี่ยพอกระจกหน้ารถแตกปั๊บกู้ภัยมุดเข้าไปครับมุด
เพื่อจะไปเปิดประตูแล้วรีบพานะครับท่านผอส่งโรงพยาบาลครับได้รับบาดเจ็บนะฮะ
คือปฐมพยาบาลข้างนอกก่อนปฐมพยาบาลข้างนอกก่อนแล้วนำส่งโรงพยาบาล
เหตุเกิดเนี่ยห้าทุ่มครับห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาในซอยสลิงคานถนนมหาราช
เขตเทศบาลเมืองกระบี่รถกระบะสี่ประตูสีขาวครับข้างรถติดสติ๊กเกอร์ชื่อโรงเรียนเลยนะ
โรงเรียนอำมาตย์พาณิชนุกูลจังหวัดกระบี่ครับชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ข้างรถนะมีคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่คนหนึ่งคือนายสัจจะเอียดศรีชายนะอายุห้าสิบสามปี
ตำรวจสมภาพเมืองกระบี่นะครับตรวจสอบไม่พบคู่กรณีไม่มีรอยเบรกเลย